แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เข้าใจเลยและเข้าใจไม่ได้เลย
ประเภทปล่อยข่าวลือบอกว่าที่นั่นที่นี่มีผู้ป่วยโควิด
ทั้งที่ไม่มีความจริงเนี่ยมีคดีตัวอย่างแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านที่แม่เลนเนี่ยนะฮะเขาไปแจ้งความเลย
คนปล่อยข่าวโดนครับคุณผู้ชมฮะเอามาดูกันหน่อยนะครับ
ประเภทแบบว่าคนนองคนนองเนี่ยนะครับไม่รู้จริงเนี่ย
นายสุพศโพธิเสาท่านผู้ใหญ่บ้านแม่เลนนะครับ
เข้าแจ้งความกับตำรวจสภแม่อ่อน
ให้ช่วยตามจับเจ้าของเฟซบุ๊คชื่อปู่จ๋าพาไปเที่ยว
โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่า
ไม่จำเป็นอย่ามาแม่เลเนอร์ พบโควิดหนึ่งรายอันตรายมาก
มากเขาแตกตื่นกันทั้งอำเภอแม่ออนเลยครับคุณผู้ชมครับ
พ่อค้าแม่ค้าที่บ้านแม่เลนเนี่ยนะฮะที่อำเภอแม่ออนเนี่ย
ขายของไม่ได้ครับไม่มีใครกล้ามาเดินซื้อของ
เพราะว่ากลัวติดเชื้อโควิดทั้งนี้ในหมู่บ้านไม่มีผู้ป่วย
สักคนเดียวผู้ใหญ่บอกไม่เลยไม่มีข้อมูลเลย
มาเลยครับยกมือไหว้ขอโทษทุกคน อ้างว่าทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ
ข้อมูลที่โพสต์ไปนั้นก็เอามาจากคนอื่นอีกที
โดยไม่ได้ตรวจสอบจึงกราบขอโทษทุกฝ่ายที่ได้รับความเดือดร้อน
แล้วเขายังบริจาคเงินให้กับผู้ใหญ่บ้านเอาไปพัฒนาหมู่บ้าน
แลกกับการที่เขานะฮะจะไม่ดำเนินคดีเขาเถอะว่างั้นเถอะนะฮะ
แต่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้หวังว่าจะเอาของหรอกนะ
แต่ผู้ใหญ่บ้านบอกก็ไม่ติดใจเอาความ
แค่อยากจะให้ออกมารับผิดชอบกับสิ่งที่ทำ
จึงว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ย้ำว่าทีหลังอย่าทำอีก
ชาวบ้านเขาจะเดือดร้อนฮะ